การที่เรา ออกรถ แห่นะครับในวันสุดท้ายของการเลือกตั้ง
การ กราบขอบพระคุณพี่น้อง
ชาชนที่ให้ความสนใจใน นโยบายของเรา
ต้องกราบขออภัยใน หลายๆเรื่องที่ทำให้เกิดความไม่สะดวกขึ้น
ในระหว่างที่พวกเราหาเสียงนะครับ
และทุกคนนะครับ ทำสุดความสามารถทุกคนแล้ว เราก็รอ การตัดสินใจของเจ้า
นายทั้งหลายของเรานะครับ เอ่อที่เราได้ภาวนาตัวไว้แล้วว่า
เราเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชาของ ประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ
ท่านจะสั่งให้ออกมาเป็นอย่างไรก็ก็เป็นเป็นไปตามนั้น
ความหมายครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยหมายถึงว่าทุกพรรคที่
คะแนนจากพี่น้องประชาชน นะครับทุกคะแนนก็ได้ทำ
เขาเรียก มัน

ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ทุกคะแนน
สสที่พึงมีนะครับทุกคะแนนมีความหมายหมด
ปักธงทั่วประเทศแหละครับ การการทิ้งไพ่ใบสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ปราศัยเมื่อวานนี้
เพื่อไทยมีความกังวลอะไรไหมครับ ฮะ การทิ้งไพ่เด็ดโดยเอาพรรคพลังประชารัฐให้ อ๋อไม่ไม่คือแต่แต่ละพรรคก็มี
มีเด็ดมีกลยุทธ์มียุทธศาสตร์ของแต่ละพรรคอยู่แล้วเราอย่าไปก้าวก่ายกัน
น้องถามแบบนี้เดี๋ยวก็มันทำให้มันมันมันการเมืองที่มาดีๆอยู่แล้ว
มันมันมันจะไปไป ดีไม่ได้บรรยากาศดีมากนะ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

ที่จะปลูกด้วยความ ด้วยเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่ไม่นำไปใช้
ในทางที่ผิด นะครับ
ทุกนโยบายที่พรรคภูมิใจไทยได้นำเสนอพี่น้องประชาชน เป็นนโยบายที่ มีผล ที่ดีขึ้นต่อ
มีความมั่นใจครับไม่ต้องมา
เราไม่ต้องนำเสนอนโยบายแฝง
หรือว่าเพิ่งคิดอะไรได้ วันสองวันนี้แล้วก็พยายามที่จะ
เอ่อเอามา เอ่อสร้างความนิยม
ฝากประชาชนให้ในการตัดสินใจพรุ่งนี้ให้ให้ยึดหลักอะไรยังไงบ้างเลือกผู้แทน ให้คำนึงถึงอะไร พรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วจะฝากประชาชนให้ให้การตัดสินใจเลือกตั้ง ไหนนะครับ
แล้วก็ มีผลต่อการแก้ไขปัญหา ชีวิตความเป็นอยู่ของของพวกเราทุกคน นะครับ
ก็อย่าไป อย่าไปกับเขาเรียกอะไรไปเชื่อในเรื่องของวาทกรรมหรืออะไรต่างๆ
มันไกลเกินไปแล้วก็มันไม่ได้ทำให้ ชีวิตของพวกเราดีขึ้นนะ
น่าจะ ดูพรรคที่ ทำนโยบายที่ที่ เข้าไปทำงานแล้ว
มันมีผลต่อเศรษฐกิจต่อสังคมต่อปากท้องของพวกเราทุกคนนะครับ
ชนก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทาง ของ การเมืองไทยนะครับ อันนี้มันเป็น
ใช้สิทธิ์เสร็จผมก็ ก็ให้ผมพักบ้างสิ
ใช่ไหมใช้สิทธิ์เสร็จผมก็ไม่ต้องไปหาเสียงอะไรที่ไหนแล้วหาเสียงก็ไม่ได้แล้ว
ผมว่าผมจะไปทานข้าวมันไก่ที่อำเภอสตึกนะครับ

ก็ หลังจากนั้นก็ ก็พักผ่อนตามอัธยา
ขมั้ง รอผล จะมีมาจะมีมาขอบคุณประชาชนที่ที่พักใหญ่ไหมครับ ก็ต้อง
ต้องต้องให้ต้องให้ มีการ ประกาศผล
นะครับ ประกาศผล
ใช่ไหมก็ยังมีเวลาตั้งเยอะแยะผมไป

แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ได้นอนไม่ได้นอนที่นู่น คงไม่ได้ค้างที่นั่นแหละครับต้องกลับบ้านครับ จริงๆ
ผู้สื่อข่าวไม่ต้องไปหรอก เราอยู่ที่นี่แหละขับรถไปตั้งห้าหกชั่วโมงแล้วก็

เลยไม่ต้องไป เดี๋ยวโผล่มาเอง